ต้องบอกว่ากลายเป็นกระแสแม่มาอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
เรื่องราวมันผัวพันมาวงการบันเทิงเรานะคะ
ก็หลังจากที่มีรายงานค่ะว่าคุณแม่พนิดาคุณแม่คุณแตงโมนี่แหละค่ะ
เตรียมยื่นเรื่องขอถอดถอนนะคะคุณหมอพรทิพย์รวมไปถึงพี่เต๊สัตวรรษ
นักแสดงหนุ่มของเรานะคะจากการเป็นผู้สังเกตการคดีของแตงโมนี่แหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะถ้าเราติดตามข่าวมาตลอดพี่เต๊สัตวรรษเนี่ยค่ะก็
คือเขาสนิทสนมกับแตงโมนะคะแล้วก็เป็นคริสเตียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันที่โบสถ์มาตลอดค่ะ
แล้วครอบครัวทางฝั่งคุณพ่อนะคะแล้วตัวคุณแม่พนิดาเองก็เป็นคนขอให้คุณเต้นะคะกับคุณหมอพรทิพย์ร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ในการชันสูตรรอบสองค่ะ
ตอนนั้นเราก็ดีใจเนาะใจชื้นก็ต้องต่อสู้เพื่อแตงโมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมนะคะพอมีข่าวว่าคุณแม่เตรียมยื่นถอดถอนชื่อนะคะทั้งหมอพรทิพย์แล้วก็ตัวพี่เต้เองเนี่ยค่ะ
ดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะ รีบทักไปถามพี่เต้เลยนะจะขอสัมภาษณ์นะคะแบบเปิดใจนิดนึงถึงสาเหตุที่มาที่ไปอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้พี่เต้รู้ข่าวก่อนหรือเปล่า
ที่ผ่านมานะคะคุณเต้บอกว่าพวกเรารักแตงโมก็คิดว่าไม่มีใครรักแตงโมมากไปกว่าคุณแม่แล้วคำว่าความยุติธรรมที่คุณแม่อยากเห็นตัวเขาเองก็เชื่อว่าคุณแม่ต้องการแบบนั้นจริงๆ

และเชื่อในความยุติธรรมของพระองค์นั่นเองนะคะ

ใกล้ถึงแล้วคุณแม่ก็จะเดินทางไปยื่นเรื่อง
ถอดถอนทั้งคุณหมอพรทิพย์แล้วก็พี่เต๊ะนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการเซ็นเป็นรายลักษรนี่แหละค่ะ
ก็ต้องไปยื่นเรื่องให้มันชัดเจนนะคะ